ที่เร่งด่วนตอนนี้ก็คือการปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพลนะฮะ
ที่เชิญตำรวจไปกินเลี้ยงสังสรรค์แล้วก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นราวกลายเป็นคดี
และล่าสุดครับทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียตำรวจน้ำดีไปอีกหนึ่งนายนะฮะ
ก็คือสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวคำที่เพื่อนร่วมรุ่นมักจะเรียกกัน
วันนี้ครับช่วงประมาณบ่ายโมงจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ครับ
บรรยากาศช่วงเช้าที่ศาลามีนานันสองวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพมหานคร
ครอบครัวรวมทั้งเพื่อนๆและลูกน้องที่เคยทำงานกับพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว
หรือว่าสารวัตรสิวหรือสารวัตรแบงค์มาร่วมส่งร่างของ ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย

วันนี้เป็นกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจตรีศิวกรช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาครับ
เมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา
และสวดพระพุทธมนต์มาติกาบังสุกุล จากนั้นถวายภัตตาหารเพล
ส่วนช่วงบ่ายนั้นเป็นพิธีพระราชทานเพลิงบริเวณเมนหนึ่ง
จะมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าท่านรองต่อหรือบิ๊กต่อ มาเป็นประธาน
บริเวณเมนหนึ่งนั้นเป็นสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพได้ตกแต่งอย่างเรียบง่ายครับ
ใช้ผ้าและดอกไม้ โดยคลุมโทนเป็นเป็นโทนสีน้ำเงินขาวเป็นหลักแบบนี้นะครับ ค่ะ
และในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เป็นประธานผ้าไตรบังสุกุลทอดหน้าหีบศพครับ
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกองพิธีการศพ
กระทรวงวัฒนธรรมได้ทำการเคลื่อนศพไปยังเมนนะฮะ
การสูญเสียสารวัตรสิวในวงการตำรวจ ทั้งที่ยังทำหน้าที่อยู่และที่เกษียณไปแล้ว

ทุกคนรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและย้ำว่าต้องดำเนินการกวาดล้างให้เด็ดขาด
ดำเนินการกวาดล้างเลือดเสียหรือตำรวจไม่ดีให้หมดไปให้ได้
และส่วนตัวเห็นว่าสารวัตรสิวนั้นทำหน้าที่ตำรวจจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
เพราะก่อนหน้านี้มีเรื่องการกวดขันจับกลุ่มรถบรรทุก
และกำนันนกก็มีรถบรรทุกกว่าร้อยคันที่เข้าข่ายน้ำหนักเกิน
สารวัตรสิวดำเนินการตามกฎหมาย
ย้ำเลยนะฮะและยืนยันด้วย
ที่ผ่านมากำนันนกพยายามขอติดต่อเจรจาแล้ว
ก่อนหน้านี้แต่ทางสารวัตรสิวไม่ยอม
ด้วยความที่เป็นคนตรงไปตรงมา
เมื่อมีงานเลี้ยงและผู้บังคับบัญชาโทรศัพท์มา
เพื่อให้สารวัตรสิวไปร่วมงานและปรับความเข้าใจกับกำนันนก
ปรากฏว่ากำนันนกใช้โอกาสดังกล่าวขอตำแหน่งให้กับหลาน

จนนำไปสู่ปัญหาที่เป็นปัญหาที่สาม
เป็นปัญหาที่ทำให้เสียหน้าหนักที่สุดดวนเหล้าเพียว
มีเรื่องอะไรบ้างสรุปคือมีเรื่องเกี่ยวกับรถน้ำหนักเกินแล้วขอให้ผ่านหน่อย
ไม่ได้ ขอตำแหน่งให้หลานชาย ไม่ได้ แล้วมาดวลเหล้าแพ้อีก สามปัญหานี้ ค่ะ อ่าไม่ได้
ก็เลยเกิดเหตุลั่นไกยิงสารวัตรสิวจนถึงแก่ความตาย
แล้วรองผู้กำกับวสินนั้นก็บาดเจ็บ ยืนยันว่าพี่น้องตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะคืนความยุติธรรมให้กับสารวัตรสิวส่วนตำรวจที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้น
แบ่งเป็นสามกลุ่มครับหนึ่งกลุ่มที่ช่วยเหลือสารวัตรสิวพาส่งโรงพยาบาล
กลุ่มที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนี กลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้าย
ท่านใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะฮะตำรวจกลุ่มนี้คือขี้ขึ้นสมอง
คือหนีกระเจิดกระเจิงออกนอกพื้นที่เลย แบ่งสามกลุ่มแบบนี้ฟังชัดๆฮะ ค่ะ
มีข่าวมาแววว่า ก่อนหน้าที่เราพูดคุยเนี่ยมันก็มีประเด็นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ
เรื่องของการขอคุยขอเคลียร์แต่สวัสดิสิวไม่ไม่ยินยอมนะครับ
แล้วก็มันเป็นเรื่องหนึ่งพอเป็นเรื่องของการ คุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีก
ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือตอบนะยอมจะให้ตำแหน่ง
พวกเราข้ารายการตำรวจนะครับมีหน้าที่ดูแลรับใช้ประชาชน
เมื่อคุณเกษียณไปแล้วเนี่ย คุณกรีดเลือดออกมาเลือดคุณก็ยังเป็นสีเลือดหมูอยู่นะครับ
แต่ไอ้กลุ่มที่มันไปเนี่ยมันเนรคุณต่ออาชีพของมันนะครับ
แล้วก็เลือดที่มันออกมามันเป็นเลือดเสียซะแล้วนะครับ
ก็ต้องจัดการเลือดเสียพวกนี้ให้หมดนะครับ
และในช่วงบ่ายนี้นะครับก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น
ตัวแทนเพื่อนร่วมรุ่นของสารวัตรสิวเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวเขาจะร่วมกันร้องเพลงสนสามพราน ค่ะ
เป็นหนึ่งในบทเพลงที่ทำให้นึกย้อนกลับไปสมัยที่ร่ำเรียนด้วยกัน
แสดงความเสียใจด้วยนะครับกำลังมีครอบครัวที่น่ารัก
กำลังมีอนาคตการงานที่ก้าวไกล แล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ อืม
ตำรวจนายหนึ่งเนี่ยจะดีไม่ดีเนี่ย
ลูกน้องทั้งเพื่อนทั้งเจ้านายมาร่วมงานกันมากมายขนาดนี้
ในวันที่เขาจากไปเนี่ย ก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเป็นตำรวจน้ำดีจริงๆนะคะ ครับ ค่ะ